ท่านผู้ชมครับตำรวจดีมีเยอะฮะ

ตำรวจที่ตั้งด่านตรวจเนี่ยเชื่อว่าหลายท่านก็มีประสบการณ์หลากหลายรูปแบบ
แต่ว่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่ตำรวจเขาบอกว่า
อยากให้เห็นว่าเวลาเขาตั้งด่านตรวจเนี่ย
เจอพวกแหกด่านขึ้นมาเนี่ย

ตำรวจนายนี้ที่ยืนอยู่นี่พุ่งนะถึงกับพุ่งหลบนะ

คือหลบแบบอืม แม่

ในพื้นที่ตำบลเชิงทะเลนะฮะ
คลิปนี้ความยาวประมาณสิบห้าวิ
มีคนแชร์ไว้ในสังคมออนไลน์
กระบะสีขาวคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว

เฉียวตำรวจนายหนึ่งไปอย่างแบบฉิวเฉียดเลย

ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายไปด้วย

วันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

เพื่อจะตรวจตาต่างนะครับ
ผู้โพสต์ข้อความบอกว่าวันเกิดเหตุได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้เป็นหัวหน้าจุดตรวจ

ขณะตั้งจุดตรวจมีรถกระบะสีขาวขับพุ่งชนด่านตรวจด้วยความเร็วสูง
เกือบจะต้องสังเวยชีวิตให้กับคนเมาแล้วขับ

พร้อมกับตั้งคำถามว่าเห็นคลิปนี้แล้วท่านรู้สึกกันอย่างไรบ้าง
กับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่บนถนนจับคนเมาแล้วขับ
หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้แล้วเปลี่ยนเป็นคนในครอบครัวของท่าน
ท่านจะรู้สึกอย่างไร ที่เขาเกือบตายกันแบบนี้ อืม
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
ก็ไปพูดคุยกับพันตำรวจเอกเสริมขวัญนิมิตรภูมิกับการสภเชิงทะเลที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ
ท่านก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันที่ยี่สิบธันวาคม
ขณะนั้นร้อยตำรวจโทสุพศกันตะพงศ์รองสารวัตรป้องกันปราบราม
ตั้งจุดตรวจบนถนนศรีสุนทรที่หน้าเทศบาลเชิงทะเล
รถกระบะอีซูซูสีขาวขับมาด้วยความเร็วมาถึงด่านตรวจ
ก็พุ่งไปอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็เสียหลักไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์
ที่เป็นรถจักรยานยนต์ตราโล่ของตำรวจสายตรวจที่จอดอยู่ข้างถนน
ชนรั้วเหล็กบนทางเท้าด้วยเฉียวเสาไฟฟ้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ยืนปฏิบัติหน้าที่ด้วยทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ในรถได้รับบาดเจ็บนะครับ
คนขับรถคือนายพิทยาทิมทองอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวรัชบุรี
ก็ถูกควบคุมตัวไปที่สพเชิงทะเลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
ปรากฏว่ามีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เนื่องจากนายพิทยาบาดเจ็บนะฮะก็เลยให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บ

ตำรวจที่ถูกรถของนายพิทยาเฉียวในคลิป
คือร้อยตำรวจโทสุพศกันตะพงศ์ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดนะฮะ
ก็โชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บ